คือเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตของหนุ่มอายุทยาคนนี้
ซึ่งเขาถูกรางวัลที่หนึ่งรับเต็มไปเลยหกล้านบาท
แต่ว่ายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมชีวิตมีความสุขดีค่ะ
ยังคงขายของและที่สำคัญเป็นลูกศิษย์วัดป้อมรามัน
และยังคงเดินทางไปทำความสะอาดสาราวัดเหมือนเช่นเดิมด้วย

คนจะรวยแบบกระทันหัน อะไรมาหยุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วล่ะครับ เหมือนหนุ่มคนนี้ นายธนาทิพย์ขันธสวัสดิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี หรือพี่กล้วย ชาวตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมายเลข ศูนย์หกเลขที่ออก หก เจ็ดสองศูนย์ จำนวนหนึ่งคู่ และรางวัลข้างเคียงสองคู่
เลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งคู่โอ้โห
รวมเป็นเงิน หกล้านสองแสนสองพัน บาทเลยทีเดียว
เออพี่กล้วยครับเราเป็นญาติห่างๆกันหรือเปล่าครับ
ผมจำพี่ได้แต่พี่คงจำผมไม่ได้อะ
นี่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งผ่านมาห้าเดือนแล้ว
แต่ดูเหมือนพี่กล้วยยังคงตื่นแต่เช้า
มาจัดหน้าร้านขายของตามปกติ
เหมือนที่เคยทำตอนโชคยังมาไม่ถึง
โดยขายของอยู่ภายในบริเวณวัดป้อมรามัน
นอกจากนี้ยังเป็นลูกศิษย์พระครูเกษมจันทวิมล
หรือพระอาจารย์แดงพระเกจิชื่อดังแห่งวัดป้อมรามันด้วย

ก็จะเข้าไปเก็บกวาดในสาราหลวงปู่ชูชก
ถวายน้ำชาเป็นประจำทุกวัน
ดูแล้วยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนครับ
ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติครับ เช้ามาก็ทำงานที่วัดชงน้ำชงน้ำชา ดูแลพระอาจารย์
ก็สวดคาถาชินชกทุกวัน แล้วเงินที่ได้เนี่ยเราได้เอาไปทำอะไรบ้าง ก็ซื้อที่ต่อเติม
หลังเก่าไว้ให้พ่ออยู่ ก็เอาเงินให้พ่อส่วนหนึ่งให้แม่ส่วนหนึ่ง ก็ถวาย
บุญไปส่วนหนึ่ง เหลือแต่ไว้สร้างบ้าน แล้วส่วนการค้าขายเนี่ยเรายังค้าขายอยู่ไหมครับ ก็ยังค้าขายเหมือนเดิมครับอยู่ในวัด

ขณะนี้ใช้เงินไปแค่ล้านกว่าบาทเอง
ยังเหลืออีกตั้ง ห้า ล้านที่ฝากธนาคารเอาไว้

และยังเป็นลูกศิษย์คอยดูแลรับใช้พระอาจารย์แดงเหมือนเดิม
จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน
และสิ่งที่ปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้
ก็เพราะอาจารย์แดงได้สั่งสอนให้มีสติ
อยู่ในศิลธรรม รู้จักบุญคุณคน
จึงยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอดครับ
ซึ่งพระอาจารย์แดงก็บอกว่าลูกศิษย์คนนี้
มีนิสัยใจคอดีเป็นคนซื่อสัตว์สุจริต
ขยันทำมาหากินชอบทำบุญทำทานด้วย
หวยรางวัลที่หนึ่งไปก็รู้สึกทำตัวปกติ
มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ห้าล้านกว่าบาท
แล้วก็ทำตัวเหมือนเดิม ก็เนี่ยสวดคาถาชูชอบบูชาจะต้องเหมือนเดิม ก็ทำ

ตอนนี้ซื้อที่ก็จะสร้างบ้าน

ชีวิตดีมีความสุขหลังถูกรางวัล
ยังมีสติแบ่งสรรปันส่วนได้อย่างยอดเยี่ยม

ขอทำแบบพี่กันแล้วกันนะครับ